มาดูเรื่องของเราเราท่านที่อาจจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพได้ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมิจฉาชีพมาแนวนี้ค่ะสวมรอยนะคะ
สมมุติว่าเราไปส่งของมีค่าที่ขนส่งนะคะที่ร้านส่งพัสดุนี่แหละ
สวมรอยเป็นเราแล้วไปเอาของมีค่าอันนั้นออกมา
มีคนเจอแล้วค่ะนะคะคือสวมรอยเป็นเจ้าของพัสดุ
แล้วไปเอา หัวเลสอันนี้คือหัวเลสทองคำหลวงพ่อรวย
มูลค่าห้าแสนห้าหมื่นบาทนะคะเอาไปแล้วนะคะผู้เสียหายเขาเป็นลูกจ้างนะ
แต่ว่าเขาทำหน้าที่ไลฟ์อะค่ะไลฟ์ขายอันนี้แหละ
หัวเลสทองคำหลวงพ่อรวยปรากฏว่ามิจฉาชีพก็มาเป็นลูกค้า
เข้ามาในไลฟ์สดมาติดต่อขอซื้อสองชิ้นนะคะ
ก็รวมมูลค่าทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่น บาท สั่งซื้อกันเรียบร้อย
แล้วเขาก็บอกคนขายบอกว่าอยู่ภาคใต้ส่งพัสดุไปให้หน่อยไปส่งตรงนี้นะ
เจาะจงด้วยว่าให้ไปส่งพัสดุที่ร้านไหน
ก็เป็นร้านพัสดุเอกชนแห่งหนึ่งในเขตอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เวลาบ่ายสองโมงด้วยเจาะจงที่เจาะจงเวลานะคะวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ซึ่งคนขายเขาไม่ได้คิดอะไรเขาก็ไปส่งตามเวลาที่นัดร้านที่นัดนะคะ
สาธุผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาส่งของเสร็จเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจอะค่ะ
คนร้ายเนี่ยเวลาที่เขาไปส่งของส่งพัสดุเสร็จขอเลขส่งพัสดุอะเขาก็ส่งให้
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของคนขายของใช่ไหมคะแล้วยิ่งมีมูลค่าด้วย ครับ
ก็ส่งส่งเลขพัสดุให้ ทีนี้ก็ขอให้คนร้ายเนี่ยรีบโอนเงินเพราะว่าของเนี่ยส่งให้แล้ว
คนร้ายอ้างว่าโทรศัพท์มีปัญหาขอไปธนาคารก่อนก็รอนะรออยู่ในรถหน้าขนส่งนั่นแหละ
คนร้ายอ้างว่าขอรอคิวอีกยี่สิบนาทีอะยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วเงินยังไม่เข้า
คนร้ายบอกเหลืออีกสองคิวรอไปอีกยี่สิบนาทีคราวนี้ติดต่อไม่ได้แล้ว
คนส่งนายสาธุเนี่ยก็เลยรู้ว่าถูกหลอกแน่แล้วคราวนี้ก็เลยย้อนกลับไปที่ร้านส่งพัสดุจะไปเอาพัสดุคืน
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าบริษัทขนส่งบอกเอ้าเมื่อกี้มีคนมาเอาไปแล้ว
ถามไปถามมาเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำใส่ชุดกีฬาขับรถกระบะมารับพัสดุไป
คือมาอ้างบอกว่าก็เป็นคนส่งพัสดุจะมาเอาคืนอาจจะอ้างอะไรก็แล้วแต่เอาพัสดุอันนั้นไป
เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพนี้เอาไว้ได้ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บอกไม่รู้ว่าใครเอาไป
เพราะว่าไม่ได้ขอชื่อหรือบัตรประชาชนของคนเอาของไปซึ่งทางร้านเขาบอกเขาก็ทำแบบนี้มาโดยตลอด
คราวนี้ก็เลยกลายเป็นผู้เสียหายเลยค่ะ คุณสาธุเนี่ยค่ะ จากไลฟ์ขายของเพราะว่าของไม่มีแล้ว ถูกคนเอาไปแล้วค่ะ ครับ
คนนั้นต้องไปรับแล้วจะขอบัตรประชาชน หรือว่าถ้าไม่ตรงจริงเลยก็ต้องเอาบัตรประชาชนคนรับอะไปไปยื่น

เพราะปรายศนีย์จะต้องไม่ไม่สามารถให้ใครมาเอาได้
นอกจากตัวจริงคนเจ้าของชื่อ

เพราะว่าของที่ส่งพัสดุเนี่ย

แต่อันนี้ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์เลยค่ะ
บริษัทที่รับของหรือว่าส่งของ
ถ้าเกิดมีคนจะมาเอาของที่กำลังจะส่งคืน

กลายเป็นว่านี่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท

แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของมิจฉาชีพ